คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือก่อนหน้านี้ออกมา หนาหูมากเลยอืมค่ะ
ว่าน้องภูภูสิตลูกชายเพียงคนเดียวของพี่ตั๊กกับพี่นุ้ยอาจจะไม่แมนก็เป็นได้
ซึ่งงานนี้เนี่ยน้องภูเขาก็ได้มีการเข้าไปปรึกษากับคุณพ่อ
ไม่รู้ว่างานนี้คุณพ่อกับคุณแม่จะรับได้หรือไม่พาคุณผู้ชมไปติดตามการให้สัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ
ลูกผมจะเป็นอะไรผมก็ภูมิใจในตัวเขาแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาเป็นเด็กที่ดี นะ
ไม่ใช่ในสายตาของเราคนเดียวผมว่าผมก็บอกเขาว่าต้องเป็นเด็กในที่ดีในสายตาของคนอื่นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าการทำตัวให้อยู่ได้ในสังคมในบ้านและก็นอกบ้าน
ตอนนี้เรายังไม่รู้จะเป็นอะไรแน่ ถ้าเป็นผู้ชายก็ทำตัวให้ดีกับสังคม
แต่ถ้าหนูจะเป็นอีกเพศนึงเพศที่สามก็อะยังไม่ไหวตอนนี้
ไม่เป็นไรพ่อไม่ว่าก็ทาหน้าบางทาปากเบาก็แล้วกัน
อ่าไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรยืนยันนะคะว่ารับได้ขอให้ลูกเป็นคนดีก็เพียงพอแล้ว
คือน้องภูเนี่ยตอนนี้อายุสิบสามแล้วเริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ได้มีการเข้าไปปรึกษากับคุณพ่อ

แต่ดิฉันชอบนะคือเด็กวัยรุ่นปกติ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยจะไม่กล้าปรึกษาคุณพ่อคุณแม่
แต่จะเน้นไปปรึกษาที่เพื่อนแต่ว่าน้องภูเนี่ยคือกับคุณพ่อคุณแม่เขาสนิทกัน
ก็เลยเลือกที่จะปรึกษาคุณพ่อซึ่งแน่นอนแหละก็จะได้คำตอบที่ดีและทำให้ตัวเองสบายใจได้มากขึ้นด้วย ใช่
ตอนนี้ก็ต้องรอนะคะว่าตอนนี้น้องภูจะมีผลงานให้เราได้ติดตามหรือเปล่า
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวน้องภูเองก็เริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทในวงการบันเทิงบ้างแล้ว
ว่าจะเป็นเรื่องของงานโฆษณางานละครก็มีในอนาคตเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไป
ใช่ทุกคนก็ยืนยันนะว่าน้องภูเนี่ยเป็นเด็กดีแน่นอนนะคะ